นี่เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วที่แบบเป็นแก๊งนางเอกมีคุณไอแอนคุณไอนัทคุณไอแอปใช่ไหม
อ่า นุ่น อ่าฮะ มีใครอีกคุณไอ้อ้ำคุณไอ้นุ่น ใครอีก
ศรีริต้า มีใครเนี่ย มีพี่ป๊อป เยอะ คุณแอน
แล้วก็มีหมอช้างอะต้องไปร่วมด้วยอยู่แล้ว อ่าอ่าถูกต้อง
แล้วก็มี เนาะเนี่ยแก๊งของเขาที่ต้อง แป้ง นะครับผม
นี่ไปปาร์ตี้ที่บ้านมาดามแป้ง อันนี้ของปีนี้เหรอฮะ ปีนี้
ใช่ค่ะนี่ปีของปีนี้ อุ้ยคุณนายนะตัดผมสั้นมาก อ่าล่าสุดเลย
โอ้โห คุณเชอรี่ เนาะนี่ ครับ อ่าฮะ
นี่ใคร คุณสิริต้า เขารวม สิริต้า โอ้นาง นะ แต่ปีเนี้ย
ทุกคนกรี๊ดการ์ดพอมีน้องต่อ ต่อหล่อจังเลยลูก อ่าน้องต่อไปด้วย หล่อมากแม่

พี่แป้งนี่ไม่มีคำว่าแก่เลยเนาะ
สวยหมดทั้งแก๊งเลยอะ น้องต่อก็ล้อ
โอ้ดูหมอช้าง หมอช้างยิ่งแบบนับวัน ช้างต้องเด็กเนาะ เขามีการจับ
เขามีการจับฉลากกันใช่ไหมล่ะ อ่า ครับ นี่
ว้าย หมอช้าง โปรโมทน้ำหอมหมอ ช้างที่ ทำกับมาดามฟิน อ๋อมาดามฟินไปด้วยเหรอ อ๋อ ดู ถูกเอาไปจับฉลากหรือเปล่าหมอช้างครับ
หน้าเด็กลงเนอะ อ่าใช่ตัดผมในเกาหลีเลยโคเรีย
หนึ่งมาแล้ว น้องต่อได้โรเล็กอันเนี้ยแม่ อ๋อ แต่ถ้าใครใครเป็นแขกคุณแป้งไปถึงปุ๊บเขาจะมีของขวัญให้ทุกคนนะ น้องต่อได้โรเล็ก ใช่เขาให้จับฉลากไง ว้าว เขาจับฉลากได้โรเล็ก คุณนายอ้ำก็เหมือนได้กระเป๋าไปสองใบ

ได้รางวัลนี้ด้วยแต่งกายยอดเยี่ยมด้วยคุณนายอ้ำ
อันนี้คือป่ามาดามแป้งเขาเตรียมไว้ให้ ไม่ เตรียมให้หมด
ต้องเราไม่ต้องเอาของขวัญไป คือไปบ้านพี่แป้งเขาจะมีของขวัญให้ทุกคนหมด เหรอโหน่ารักอะ พี่แป้งก็จะมี

มั้งคะ โอ้ได้ติดไม้ติดมือใครอยากรู้เหลือเกินว่าใครได้อ่า

พี่ป๊อปจะเป็นคนที่ไม่มีดวงในการจับฉลากจริงเลยอะ
ทั้งสบู่ทั้งแป้งทั้งรักและแคร์ รักและแคร์ไม่เป็นไรน้องป๊อปเขาก็อูจี้อยู่ แล้วแบบคุณไอ้อ้ำคุณไอ้อ้ำมีนาฬิ
กาเยอะแยะไปอิจฉาน้องต่อทำไม เอ่ยปากว่าอิจฉาน้องต่อไม่
ต้องไปอิจฉาดีแล้วน้องต่อได้ดีใจจังเลยอืม

มาก แล้วนิสัยประเสริฐมาก หล่อมาก เนาะ

นะครับผม นี่ไงได้รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมไง

นี่น้องต่อได้ไปกันต่อ
แล้วถ้าเกิดนางเอกทุกคนเล่นกับน้องต่อน้องต่อเป็นพระเอกคนเดียวล่ะ

โอ้โหดูทุกวัน ต้องมีจันทร์ถึงศุกร์เออนะฮะ
ต่อตอนนี้เป็นพระเอกที่หลายคนอยากร่วมงานด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเฟิร์มสุดแล้วตอนนี้
แล้วก็การแสดงของเขาก็ดีขึ้นเรื่อย

นั่นไงคนสุดท้ายป๊อปวราวุธไงที่เมื่อกี้

ดูดิละมุนละมุนไอ้เต้า

บ